ส่วนกรณีที่แม่ค้าวัย หกสิบ ปีที่บุรีรำที่ทำข้าวหมากไปขายที่ตลาดนัดนะครับ
แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่ของสรรพสามิตมาจับกลุ่มเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายแล้วก็ปรับเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมาก
ล่าสุดสรรพสามิตที่บุรีรำออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าที่จับกลุ่มแล้วก็ปรับนั้นไม่ได้เป็นเรื่องของการขายข้าวหมากนะครับ
แต่ว่าเป็นการที่แม่ค้าคนนี้แอบนำเหล้าสาโทที่ไม่ได้ขออนุญาตเอามาขายก็เลยถูกดำเนินคดี

จับกุมขณะนั่งขายข้าวหมากห่อใบตอง
ที่ตลาดคลองถมสี่แยกกระสังอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา
ในข้อหาจำหน่ายสุราโดยไม่ได้รับอนุญาต
พร้อมอ้างว่าเจ้าหน้าที่เรียกเก็บเงินค่าปรับ ห้าหมื่น บาท
ก่อนเธอต่อรองเหลือ หนึ่งหมื่น บาท
นางเสน่ห์ในวัยหกสิบปีพยายามหาอาชีพเสริม
เพราะอายุมากแล้วไม่สามารถทำงานหนักได้
หลังประสบอุบัติเหตุขาหักหกท่อน
จึงทำข้าวหมากอาหารภูมิปัญญาพื้นบ้านขายที่ตลาด
วันละ ยี่สิบถึงสามสิบ ห่อ ในราคาห่อละ ห้า บาท
ได้กำไรวันละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทเท่านั้น
หลังเรื่องราวของเธอถูกเผยแพร่ออกไป

ว่าเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
ด้านเจ้าหน้าที่สรรพสามิตสาขาเมืองบุรีรัมย์
ออกมาชี้แจง พร้อมนำสาโทหรือเหล้าแช่
บรรจุถุงละหนึ่งลิตรจำนวนสิบเอ็ดถุง

ในคดีของกรมสรรพสามิตลงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม
เจ้าหน้าที่ยืนยันมีการจับกลุ่มเปรียบเทียบปรับนางเสน่ห์จริง
แต่เป็นการจับในข้อหามีไว้ในครอบครอง
ซึ่งสุราที่ผลิตโดยฝ่าฝืนมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม วรรคหนึ่ง

ซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่ได้มีการจับกุมข้าวหมากตามที่เป็นข่าว
ซึ่งเป็นการปฏิบัติตามกฎหมาย
นางเสน่ห์ยืนยันว่าเธอไม่ได้ผลิตหรือลักลอบขายเหล้าสาโท

และของกลางที่ยึดไปก็ไม่ใช่สาโทแต่เป็นน้ำข้าวหมาก
ยอมรับว่าได้บรรจุน้ำข้าวหมากใส่ถุงพลาสติกวางขายจริง ถุงละ ยี่สิบ บาท
ปกติก็ทำข้าวหมากห่อใบตองขายอยู่แล้ว เมื่อเห็นว่าไม่ผิดกฎหมาย
จึงคิดว่าน้ำที่เหลือจากข้าวหมากจะขายได้เช่นกัน
ซึ่งก็มีแม่ค้าในตลาดวางขายแบบเดียวกัน สองถึงสาม ราย
พร้อมกันนี้เธอยังแสดงความบริสุทธิ์ใจให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบว่า
ไม่ได้ทำเหล้าสาโทและขณะถูกจับกุมยังได้พยายามอธิบายว่า
เป็นน้ำข้าวหมากไม่ใช่สาโท หากขายเป็นน้ำแล้วผิดกฎหมาย
เหตุใดเจ้าหน้าที่จึงไม่ตักเตือนหรือให้ความรู้ก่อน
ต่อจากนี้ไปเธอตัดสินใจจะเลิกทำข้าวหมากขาย
เพราะรู้สึกผิดหวังและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สรรพสามิตรพุทธศักราช๒๕๖๐ฉบับแก้ไข
ระบุว่าการนำแป้งหมักเชื้อสุรามาทำเป็นข้าวหมาก
อาจมีความผิดฐานผลิตสุราได้ แต่จะผิดกฎหมายหรือไม่
ต้องมีแอลกอฮอล์เกิน ศูนย์จุดห้า ดีกรี จึงเกิดคำถามว่า
เจ้าหน้าที่ได้ทดสอบหรือไม่ว่าน้ำหมักของนางเสน่ห์
มีปริมาณแอลกอฮอล์เกิน ศูนย์จุดห้า ดีกรี หากพบว่าเกิน
นางเสน่ห์ก็มีความผิดจริง ดราม่าในคดีนี้เกิดขึ้นพร้อมคำถาม
เรื่องของการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่กับประชาชน
ทำอย่างไรประชาชนจึงจะเข้าใจกฎหมายบางข้อที่มีความซับซ้อน
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน